ตอนนี้ดีขึ้นมากค่ะเพราะว่าแบบด้วยทุกคนเขาเป็นกำลังใจให้เราแล้วหนูรู้สึกว่าแบบขอบคุณทุกคนมากๆ
เลย แล้วก็ จากนี้หนูจะเข้มแข็งให้มาก ขึ้นค่ะ และยังไม่อยากให้ ทุกคนต้องเป็น ห่วงอืม ครับมันอืมมัน เกิด มัน บั่นทอน กำลังใจเรา

แค่ไหนครับ บั่นทอนแค่

ก็น่าจะเป็นแบบเหมือนคำถามแบบวนๆในหัว
ลอดแล้วหนูเป็น ไมเกรนตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ มันเลยแบบน่าจะแบบค่ะ อืม

พี่ได้ยินมาว่าเหมือนลิชชี่หลังจากมีข่าวเราร้องไห้เลย
ทำไมเราถึงเสียใจกับเรื่องนี้ลูก มัน มัน
มันก็ตกใจว่าแบบเอ๊ะแบบเหมือนมันไม่ใช่เราเลย
พอมันซึบสายเข้ามามีผู้ใหญ่ที่แบบรักเราเนี่ยค่ะ
ทำไมต้องมาเจอแบบนี้เขาเขาปกป้องเราไม่ได้ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
หนูก็แบบไม่เป็นไรเลยแบบ จะเข้มแข็งแล้ว อืมอืมอืม
ก็เลยยิ่งยิ่งเศร้าไปอีกนะคะเพราะคนที่รักเราเขาเขาเศร้ามาก
เรายืนยันเรายืนยันหน่อยว่าเรา หนูหนูเปลี่ยนบทคือโดนเปลี่ยนบทจริง

จริงๆด้วยหนูเปิดกล้องมามันมันมีห้า
ตอน แล้วระหว่างนั้นเขาก็เขียนขึ้นมาเรื่อยๆจนจนเหมือนมีตอนที่แบบเปลี่ยนมันก็เป็นไปตามบท ครับ
หนูก็รู้ ตอนนั้นแล้วก็ แต่เรื่องแบบที่พอมันสองตัวเลยอะไรเงี้ยค่ะอืม อืม เอ
จริงๆหนูใส่วิกเยอะมาตลอดแล้วแล้วหนูคิดว่าผู้ใหญ่น่าจะอยากอยากแบบ
ช่วยหนูด้วย อืมแสดงว่าตั้งแต่เรารับบทมาตอนแรกเราไม่รู้ว่ามันจะมี การเปลี่ยนตัวนัก แสดง มันจะ มีการเปลี่ยน ตัว นักแสดง ค่ะแต่ว่าจริงๆมันก็ก็หนูว่ามันเป็นพล็อตเรื่องที่ผู้ใหญ่คงวางไว้อยู่แล้วแล้วก็ มันก็หนูหนูอ่านบท อืม
ก็แบบเออมันก็สมเหตุสมผลด้วยแบบ กว่าหนูจะเล่นมาจนถึงที่แฝดจะทะเลาะกันอะไรเงี้ย มันก็ มันก็มีที่มา อ๋อ ไม่ไม่ ไม่เลยค่ะ คือพี่ทางแบบผู้จัดอะไรเงี้ย อืมอืม อืม เราไม่ได้เห็นบทตอนจบก่อนใช่ไหมในตอนรับ บท เรื่องด้วย อืม
เขาก็บอกอยู่แล้วว่าแบบเอออ่าเรื่องสรุปที่เราอ่านมันอาจจะไม่ตรงนะ เพราะว่าพอเขา
เออเราคุยกับช่องแล้วเราก็ตอนหนูกลับมาอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แบบหนูมี plan หลายอย่าง

หนูว่าหนูไม่เป็นไรแต่แบบมันหัวหนู

คือมันถลอก ขั้นขั้นไหน มันมัน

ตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสี่ทุ่มอะไรเงี้ย
ไปแล้วมันก็ผมเริ่มไม่ขึ้นเริ่มร่วง ใช่ ค่ะ แล้วพอได้พัก หนึ่งเดือนล่ะครับมัน กลับ มาได้ กลับมา มันดี ขึ้นไหม แบบจริงๆพอพอพี่เขารู้
สอนเรามาค่ะ คือเขาบอกเวลาลิเจ็บลิต้องบอก
เพราะ ว่า เพราะหนูหนูคิดว่ามันเป็นความผิดหนูด้วยที่แบบหนูเป็นคนแบบอดทนมาก อ่า ฮะ
หนูคิดว่าหนูไม่เป็นไรจริงๆจนมันจนมันเป็นแผล
เขาบอกว่าถ้าเจ็บนิดเดียวหรือว่าแค่รู้สึกอะค่ะ
ต้องบอกเพราะว่าไม่งั้นเขาเขาช่วยไม่ได้เขา save ไม่
บอกแบบแบบมีอารมณ์โกรธอารมณ์หงุดหงิดหรืออารมณ์แบบนี้หรือเปล่า
ทำให้เขาเข้าใจผิด ใช่ เออเบี่ยงไหมอะไรอย่างเงี้ย เหวี่ยง ไหม คือเอาจริง

จะแบบหนูไม่ได้คิดว่ามันจะเจ็บแบบจนหัวมันเป็นขนาดนั้นเพราะว่า เอ้าพอมันรัด เออ
ไปนานๆบางวันมันก็มันก็ชาไปแล้ว มันก็ ค่ะ
หนูไม่ได้รู้สึกว่ามันเจ็บแล้วพอเล่น character
ตอนนั้นมันไม่มันทุกอย่างมันไม่ได้รู้สึกเลยแบบด้วยวิกด้วยอะไรมัน มันเหมือนเราเราไม่ เออ
ได้โฟกัสตรงนั้นนะคะบทหนูมันดราม่ามากแล้วสองตัวเราแบบ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเอออา อือฮึ
จะหนูด้วยที่แบบหนูปล่อยให้ตัวเองแบบเจ็บคนมองว่าหนูเรื่องมาก คำเนี้ยมันมีแบบ นางเอก เรื่องมาก กับ อ่า อืมเรื่อง มาก เราได้เห็นคำนี้เรารู้สึกยังไงอะคะลิ ชชี่ เรา เราได้ทำอย่างนั้นจริงไหมหรือว่าเรา เราได้ทำอย่างนั้น จริงไหมหรือว่ามันเป็นแค่ความเข้าใจผิด ก็ ค่ะ หรือว่า มันแบบ เป็นผล จากวิก แหละ เออหนูหนูไม่แน่
แบบห่วงเราด้วยซ้ำว่าเราแบบไม่ค่อยพูดอะไรเลย
ลืมค่ะเพราะเหมือนแบบหนูก็บางทีหนูรู้สึกว่าหนูต้อง

เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยด้วยการทำงานหนูว่าแบบมันก็เลยแบบ เราก็เลย น อื่นในกองอีกไหมลูก นอกนอกจาก นอกจากปัญหาเรื่องวิกเรามีปัญหา
ไม่มีนะคะแบบจริงๆวันวันที่แบบเหมือนด้วยบทด้วยอะไรที่ผู้ใหญ่แบบตัดสินใจว่าแบบเอ้ยงั้นงั้นให้เปลี่ยนสองคนเลย
หนูก็คุยกับผู้ใหญ่แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็เขาก็เสียใจแล้วแบบหนูก็แบบหนูไม่ต้องห่วงเลยนะ
แบบ เขาเขาบอกว่าถ้าอนาคตนี้จะเป็นอย่างนี้แบบหนูจะหนูจะรับผิดชอบตัวเองเองไม่ต้องห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ผู้ใหญ่ก็แบบไม่ไม่ต้องมีผมต่อไป เขาก็แบบว่าแบบพักดี กว่า เออ เออแล้ว นี้ได้ มีการอืมแปล ว่าจริงๆมัน มันคือ

แล้วก็ต้องมีแบบพันหน้าด้วยหนู
มากกว่าที่จะแบบมันมันยาก มันจะรู้ว่าจะได้เปลี่ยนตัว อืม หมายถึงว่าแบบ รู้
หมายถึงว่าอารมณ์ที่แบบคนจะเชื่อว่าแผลมันทำไมถึงมาถึงขั้นนี้เนี่ยค่ะ
แต่ว่าอย่างเรื่องมาริน่าอะไรแบบหนูว่ามันมันมันไม่ใช่แบบ
อันนี้ของหนูแล้วมันเป็นข้อตกลงแรกหรือเปล่าคะแล้วหนูทราบไหมว่าจะมีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้น
ไม่มีค่ะแต่ผู้ใหญ่บอกอยู่แล้วค่ะว่าว่าบทมันจะเขียนไปเรื่อยๆนะแล้ว
เราก็เล่นตามบททุกอันทุกอันจนถึงวันที่แบบบทถึงออกมาถึงตอนตอนนี้แล้ว
แล้วเราก็แบบโอเคแล้วหนูก็รู้สึกว่าเขาน่าจะเขาน่าจะวางแบบทุกอย่าง
คือเขาเป็นผู้ใหญ่อะค่ะหนูรู้สึกว่าผู้ใหญ่คงมองออกแล้วว่าเอ้ยอย่างนี้มันน่าจะสนุกกว่าหนู ก็ใส่แล้วสำหรับการเปลี่ยนตัวครั้งนี้หนูเสียใจหรือเสียดายโอกาสนี้ หนู
แต่ว่ามันไม่ได้เกิดจากสาเหตุจากเราใช่ไหมลูกเรามั่นใจไหม?

กับสองตัวนี้อะคะ แต่ล่าสุดก็ มีภาพมารีน่า เขาบอก

กองเขาจะ contact กับแบบพี่คนดูแลอะไรเรา

เลยอะไรอย่างเงี้ย ไล่เรากลับ ดอย เออ บ้านหนูอยู่บนดอยค่ะ หนูยังไงหน

อันนี้หนูคิดว่ามันแรงกับหนูเกินไปไหม แรงไปไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าจริง ๆ บ้านหนูมันน่าอยู่มากนะคะ
แล้วแล้วหนูรู้สึกว่าแบบแบบอยากแบบ

เราไม่ โกรธเราไม่โกรธใช่ไหมลูก บาง บางคน บางคนจะมองว่าแบบเหยียดหรือเปล่า

ยุงที่บ้านหนูนะคะ หนูไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบมันแย่เลยแล้วทุก

หลายคนมองว่ากระทบว่าเหมือนพอพี่มาพูดนี้เหมือนกลายเป็นเหยียด อืม ไป หนูก็ไม่รู้แต่แบบสำหรับหนูอะค่ะหนูว่า มันเป็นถ้ามันดอยหนูก็ไม่ได้แย่ นะคะ ไม่ไม่โกรธ เออคือหนูเขารักดอยหนู
ถ้าท่านดูในคลิปมันก็มีพี่มาก็ดูแบบใจดีกับหนูมากๆค่ะ คือเราไม่ได้คิดว่าเขามีปัญหาส่วนตัวกับเรา ไม่
น่าไม่น่ามีค่ะ อืมคำพูด พี่ไก่อืม อย่างพี่ไก่บอกว่าพี่มาใส่ไข่พูดเกินจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ไม่รู้ว่าแบบ แต่พี่ เขาเป็นเพื่อนกันแหละเขาสนิทกันคิดว่าเป็นการทำงานของเรา เออ อืม คิดว่า เขาเป็นอาเป็นอาชีพ เขาค่ะ ใช่ อ่าเป็น อาชีพ เออ
ไอ้ที่เรามองไงว่าสมอย่างตอนที่พี่ไก่เองก็พูดว่า
เหมือนแฟนคลับเราอะยื่นมือมาฆ่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไปคอมเมนต์กดดันพี่ไก่อะไรอย่างเงี้ย

Protect หนู ถ้าแบบทำให้ ค่ะ

โดนรังแกอะไรอย่างเงี้ยคน

ว่า มัน หนูโอเค

เต็มที่ที่สุดแล้วแล้วแบบเหมือนทุกอย่างแล้วทุกคนก็มองเห็นจริงๆแล้วเหมือนวันนี้แบบหนูไม่หนูไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนรักหนูหรือว่าเอ็นแบบจะมาช่วยหนูตอนแรกหนูเห็นหนูก็แบบ ตายแน่เลยแบบ เออ
เข้าใจหนู แล้วความเป็นหนูมันก็แบบเหมือนเราเคยรู้สึกแย่มาตลอดว่าความเป็น เราแบบนี้มันแบบมันมันเหมือนบางคนก็บอกเราไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอตอนนี้ รู้สึกว่าแบบเออ ค่ะ เออ คือตอน
ตอนนี้พี่ไก่ก็บอกว่าพี่ม้าพูดเกินจริง

ได้ไหมคะ หนู อืม

หนูตั้งใจมากๆจริงๆค่ะทุกคนน่าจะเห็นแล้ว แล้วก็

วันนี้มีคนรักหนู มากๆ แล้วก็ อืม
ถ้าวันหนึ่งหนูได้เจอพี่ม้าหนูก็หนูก็จะรู้สึกว่าแบบแบบหนูไม่ต้องอย่าโกรธหนูนะคะ
ที่เรามองว่ามันเป็นการสกัดดาวรุ่งไหมลูกจังหวะมันพอดีหมดเลยเรา
จากช่องสามมามีละครช่องวัน แล้วมันเกิดข่าวลบๆของเราเกิดขึ้น
ตัวหนูก็กำลังมีกระแสที่ดีอะไรอย่างเงี้ย ทิ้งช่อง ช่องดีกับหนูมาก อืม

แล้วผู้ใหญ่ในช่องแบบหนูเพิ่งไปสวัสดีผู้ใหญ่มาเพราะหนูก็ยังโปรโมทให้ละ
ตลอดหมด part หนูหนูก็ยังไปโปรโมทอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
หนูเจอผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ยังบอกว่าถ้าถ้าแบบเหมือนงานที่เราอยากทำถ้ามันไม่ได้ขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลับมาหากลับมาบ้านเรานะยังมีบทอะไรที่แบบที่เขาอยากให้หนูเล่น

มันไม่ไหวกลับมานะ เออ ถ้าเรื่องหน้าพี่ไก่เป็น หนู เลิกหนูเลิกร้องไห้ยังตอนเนี้ย ยังร้องอยู่เนาะ คืนนี้

ร้องไห้ครั้งสุดท้ายตอนไหนคะเนี่ย จริงๆวันน่ะวันวันสองวันแรกค่ะแต่หนูต้อง

มีละครถ่าย รู้สึกว่าแบบหนูอ่า อืมอืม

หนูเห็นพี่ๆทุกคนแบบใจดีกับหนูข

ไม่ร้องแล้วเนาะ อืมถ้าเรื่องหน้า ที่ผ่านมามี

ตกใจที่แบบเฮ้ยแบบ มัน

มันมีแต่คำว่าทำไมทำไมถึงเป็นแบบ
ท้ายแล้วเรารู้สึกว่า ผู้ใหญ่ทุกคน
เหมือนทุกคนก็ก็เข้ามาเหมือน save แล้วใน save เราที่บางทีเราอ่านแล้วก็แบบเฮ้ยแบบเราไม่คิดด้วยซ้ำว่าเขาจะแบบแบบ ใช่ ค่ะ

คุยกับพี่เขาไม่รู้ จริงๆตอนนี้แบบไม่หนู
หนูนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะแล้วหนูไม่ได้รู้สึกเลยว่าแบบพี่

มากับพี่ไก่บ้างครับ พี่ม้าเหรอคะ พี่ม้าก็ไม่รู้จะบอกอะไรค่ะ แต่ว่าพี่ไก่
พี่ไก่เป็นคนให้โอกาสหนู เป็นคนที่แบบให้เรื่องหนูมาเล่นเรื่อง อืม
นี้หนูรู้สึกว่าแบบจริงๆถ้าไม่ใช่ character
นี้ค่ะที่มีสองอันบางครั้งหนูว่าคนอาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างของเราข
ผู้ใหญ่ช่องสาม จากประสบการณ์วันนี้ในวงการ
จะบินมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วในแง่ของการทำงานล่ะ
อะไรเราบ้างใช่การเล่นเรื่องต่อไป ด้วย character นี้ด้วยค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูต้องทำการบ้านให้หนักขึ้น เพราะทุกคนรู้สึกว่าเขาอยากเห็นผลงานต่อๆไปของ
มากขึ้นแล้ว หนูก็แบบเหมือนทำการบ้าน
หนักมากๆเพราะหนูก็กลัวว่าแบบทุกคนที่เขารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากตามเราเดี๋ยวเขาจะแบบผิดหวังหรือเปล่าเนี่ยค่ะก็พยายามให้มากขึ้นเลยค่ะ เรียนรู้อะไรบ้างคะ
หรือการวางตัวในกองกับผู้ใหญ่

จริงๆบรรยากาศในกองทุกอย่างมันดีหมดเลย
หนูไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันมีอะไรแปลก

คมเรื่องข่าวนะคะหนูว่ามันคือความเข้าใจผิดที่แบบที่ ที่หนูก็งงเหมือนกันค่ะว่าแบบว่าทำไมเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ ผู้ใหญ่จริงๆในบรรยากาศในกองพี่อ๋อมพี่ตุ๊กแบบผู้ใหญ่ทุก

ว่าแบบเหตุการณ์นี้มันมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลับบ้านอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว ไปทำงาน ดอยอยู่มาก
โอเคขอบคุณค่ะลิชชี่
ปูหมื่น ได้ปูหมื่น